ทำไมในส่วนของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยหรือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนถึงมองว่า
ไปร้องฝั่งตรงข้ามเขาเยอะเหลือเกิน ก็มันมีเหตุที่ที่ฝั่งตรงข้าม
แสดงออกมานะครับเยอะ นะฮะเป็นที่ พิรุษ
จนทำให้ผมจับผิดได้ผมก็ไปดำเนินการร้องเรียนนะครับ
ตอนรัฐบาลชุดอื่น ผมก็ร้องเรียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่ยุครัฐบาลอภิษฎมาสมัครมาสมชายมายิ่งรัก
นะครับผมก็ร้องของผมมาโดยตลอดอยู่แล้ว อ่า คุณศรีสุวรรณวันนี้
ไอ้ไอ้เหตุการณ์ที่เจอกับตัวเองในวันนี้เนี่ย คิดว่ามันจะนำไปสู่ ครับ
ทำให้เกิดความรุนแรงของการเมืองสองคั่วความขัดแย้งทางการเมืองที่คุยกันไม่ได้

ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดอยู่แล้ว
จะสองขั้วสามขั้วมันก็เกิดขึ้นมาโดยตลอดอยู่แล้ว

จากนี้ไปมันจะกลายเป็นโมเดลอย่างนี้ป่ะ
ก็ก็ขึ้นอยู่กับสังคมจะช่วยกันประคับประคองในเรื่องเหล่านี้
ผมเองก็วันนี้จริง
แวบแรกก็อยากไม่อยากอะไรนะครับแต่ว่าแวบ
ต่อไปเนี่ยเอ๊ะเรื่องนี้ไม่ได้มันต้องเป็นบรรทัดฐานไม่เช่นนั้นคนที่คิดจะมาทำร้ายทำลาย ผมหรือใครในอนาคตเนี่ยก็จะใช้โมเดลนี้ต่อไปผมเลยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
กับคนที่มามีพฤติกรรมอย่างนี้กับผม

ไม่เจรจาใดทั้งสิ้น ไม่เจอ เวทีไหนก็ไม่เจอ

วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณศรีสุวรรณครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณจัญญา
รวมทั้งหลายเรื่องที่ท่านอยากรู้ผมถามให้แล้ว
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อ